ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนี่ก็เตือนภัยคุณสุภาพสตรี

ต่อขนตา น้องมิ้นท์อรัชพรต้องมีประสบการณ์ใช่ไหม ใช่
ใช่เคยต่อขนตาอันนี้เขาใช้อะไรสก๊อตเทปเหรอคะ?
คืนนี้เขาไปต่อมาแล้วเขาต้องให้อีกร้านหนึ่งเนี่ยถอดให้
เพื่อต่อใหม่เพราะว่าร้านที่ไปต่อมาใช้สก๊อตเทป

ปกติเขาใช้อะไรเขาใช้คือเขาจะเป็นเทปเฉพาะหรือยังไง
มันจะเป็นเทปเหมือนกันแต่ไม่ใช่สก๊อตเทปค่ะ
จะเป็นเทปแบบนุ่มน่าจะเป็นเทปที่เขาใช้เกี่ยวกับทางการแพทย์นะคะ

มันจะเป็นแบบนุ่มเย็นมันจะไม่ระคายเคืองผิวอะ

นึกภาพตอนไม่มันคันนะเนี่ยมันแพ้นะเนี่ย
ไอ้สก๊อตเทปที่เราใช้ในงานทั่วไปนี่แหละ

มีผู้ใช้เฟซบุ๊กนะฮะโพสต์ข้อความบอกว่า

แต่ดวงตาคือสิ่งสำคัญมันต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิต
ใช้เทปใสในการต่อขนตากาวเป็นก้อนเลย
ไม่นึกถึงลูกค้าที่จะเจ็บบ้างเลย
ถ้ามาช้ากว่านี้เปลือกตาอาจอักเสบได้
เคสนี้ลูกค้ามาถอดขนตาเนี่ยสองคนนะฮะ
ที่ว่ากาวเป็นก้อนจริงเมื่อกี้นี้อะไม่มี

เขามาขอให้ถอดขนตาให้เขาหน่อย

ใช่ค่ะคือบางทีมันก็เป็นความสะดวกสบายในการทำงาน

ทุกคนมีสิทธิ์เลือกร้านที่มีคุณภาพ

ควรลงทุนสักนิดเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า
ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ทำได้
เอาอะไรที่มันเออก็เอาเทปปิดตาเทปอะไรก็ได้อย่างนี้ไม่ได้นะ
ร้านนี้อยู่ที่นนทบุรีนะร้านที่เขาช่วยเหลือลูกค้านะ

ถอดของเก่าแล้วก็ต่อใหม่ให้ด้วยนะครับ
อยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีคุณพรสวรรค์นะฮะเจ้าของร้าน

เธอบอกว่ามีลูกค้าสองคนนะมาขอช่วยมาขอให้ช่วยถอดขนตาให้หน่อย
เธอก็เอ๊ะอะไรยังไงพอมาดูเนี่ยโอ้โห
พบว่ามันเป็นก้อนใหญ่แบบใหญ่มาก
เป็นปมที่เกิดจากกาวแล้วก็แทงตาลูกค้าด้วย
ถามว่าไปต่อจากร้านไหนเนี่ยเขาก็บอกร้านนี้
เพราะร้านนี้เนี่ยเขาใช้สก๊อตเทปนะ
ไม่ใช่เทปเพื่อต่อขนตา
เนี่ยเห็นไหมคะอันนี้อย่างอันนี้คือเทปที่ไว้ใช้แบบ
แปะต่อขนตาจริงมันจะเป็นขุ่นหน่อย

ก็คงจะแพงกว่าแหละค่ะเพราะว่ามันลักษณะวัสดุมันต่างกัน
เนี่ยแต่ร้านนั้นเนี่ยไปใช้สก๊อตเทปแบบเทปเทปสายปกติอะ
เทปแปะกระดาษแปะรังอย่างนี้นี่มันหน้านะคะ
ซึ่งมันมาใช้กับดวงตาไม่ได้ใช้กับตาไม่ได้มันอันตรายมาก
แล้วเนี่ยคุณพรสวรรค์บอกพอโพสต์เตือนไป
เหมือนร้านร้านนั้นเนี่ยเขารู้เขาก็ไปไลฟ์หาว่าเธอเนี่ยตั้งใจแย่งลูกค้าหรือเปล่า
ส่งคนมาต่อขนตาร้านนั้น แล้วก็มาถอดเพื่อจะดิสเครดิตกันหรือเปล่า

แทงเนื้อ ใช่ของของลูกค้านะทำให้ใช้ชีวิตลำบากน้ำตาไหลตลอดเวลาหลับ
คือนอนหลับไม่ได้เลยเพราะว่ามันเจ็บ

ใช่แทงเปิดตาล่างด้วยแล้วก็ข้างบนด้วยมันเจ็บหลับตาปีไม่ได้
ส่วนสองสาวที่ไปให้ร้านคุณพรสวรรค์ช่วยถอดขนตาเก่าให้
แล้วต้องต่อขนตาใหม่ด้วย
นี่ฮะเธอบอกว่าเธอก็
ตายเดี๋ยวนะ นี่เหรอนี่คือ before ตอนที่มาแก้เนี่ยเหรอคะ นี่

ก็เห็นช่างเขาเอาเทปกาวมาแปะก่อน
ทีแรกก็เห็นเพื่อนก็เพื่อนก็ถูกแปะ

ก็ไม่ได้คิดอะไรก็แปะก็แปะ
พอทำเสร็จโอ้โหแสบตาแบบเจ็บจนน้ำตาไหล
ตาแดงแล้วเห็นเลยว่าตามีน้ำตาคลออยู่
ปกติมันต้องแสบน้ำตาไหลอย่างนี้ไหม
ใช่มันจะไม่แสบค่ะแล้วก็จริงอยากให้ย้อนไปดูภาพที่เขาแบบ
เปิดเปลือกตาขึ้นให้ดูอะอ่า
อีกภาพหนึ่งอะ อ่า

คือจริงกาวขนตาเวลาต่อมันจะต่อขนตาจริงเราใช่ไหมคะ
เหมือนเอาขนตาปลอมมาแปะทับขนตาจริงเส้นต่อเส้น
ซึ่งกาวมันจะต้องไม่เป็นก้อนกลมจนเห็นชัดขนาดนี้

ยังอยู่ แต่เขาจะเพิ่มขนตาปลอมเข้ามาด้วยการแปะกาวแปะเทป
ใช่เหมือนเอาเส้นต่อเส้นมาวางต่อ
วางวางทับกันแล้วก็ใช้กาวอะค่ะติด

มันก็ต้องอักเสบแล้วมันต้องระคายเคืองแน่
คือทางผู้ที่ไปทำเนี่ยเขาบอก
เขารู้จักร้านที่ทำว่าเขาใช้เทปกาว
จากรีวิวในเพจก็เลยมาทำเพราะมั่นใจ
แต่ไปไปมาเนี่ยกลายเป็นว่าเขาใช้สก๊อตเทปใส
พอแสบตาเจ็บตาไปหมดก็เลยต้องหาร้านช่วย

ออทั้งคนที่ทำหรือว่าคนที่เป็นร้านเนี่ย

ว่ามันทำกันยังไงอย่างนี้เราจะได้เลือกร้านที่ปลอดภัยนะคะ